เรื่องคนหัวร้อนในท้องถนนนะคะที่ฉันบอกคุณผู้ชมเลยนะคะ
นิดนิดหน่อยหน่อยก็ต้องอภัยให้กันนะคลิปที่จะให้ดูเนี่ย
เป็นคนหัวร้อนระหว่างคนขับรถแท็กซี่กับคนขับรถเก๋งแต่คนขับรถแท็กซี่น่าจะหัวร้อนกว่าค่ะ

แจ้งความไปเลยไอ้โทรแจ้งความ กดเบอร์กดเบอร์กดเบอร์เลย ถ่ายไว้เลยถ่ายหน้าไว้ด้วย ถ่ายไว้เลยโอเค
มาสิครับมาเลย โอ้โห มันเริ่มต้นมายังไงคะถึงขั้นลงมาบอกจะให้
งใช่ไหมเนี่ย คือเรื่องของเรื่องรถเก๋งคันสีขาวจอดอยู่ด้านหน้าสุด
รถแท็กซี่เขาจอดต่อต่อกันหลายคันและคันนี้ไม่ได้จอดต่อคันขาวนะ
จอดต่อหลังไปอีกที่แต่ทีนี้เขาได้ได้ผู้โดยสารแล้วเขาอยากออกไง
พออยากออกออกไม่ได้ทีนี้เขาก็เลยบอกทุกคันด้านหน้าเขาให้ออก
แต่เขามาหาว่ารถคันสีขาวเนี่ยไม่ออกทำไมไม่ขยับขยับสิ
ฉันได้ผู้โดยสารและฉันออกไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ
ก็ทะเลาะกันไปกันมาจนถึงขั้นจะต้องลงมาท้าทายท้าตีท้าต่อยกันแบบนี้เนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้คนขับรถเก๋งสีขาวไปแจ้งความไว้แล้วนะคะที่สนบางคอแหลม
เขาบอกว่าถ้าคดีไม่มีความคืบหน้านะเขามีคลิปเนี่ยที่เขาถ่ายไว้
มันมีหลักฐานทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะเอาไปร้องเรียนที่กรมการขนส่งทางบก
สำหรับเพจนี้นะคะถ้าใครดูแล้วอยากจะช่วยตามหารถแท็กซี่คันนี้นะคะ
ไปดูเลยค่ะเพจเฮียเขาเอามาโพสต์ไว้ค่ะ